คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้กันนะคะแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ
เกิดคำถามว่าปล่อยให้ไปแข่งรถกันในถ้ำแบบนี้ได้ยังไง
เป็นรถแข่งวิบากหรือว่าเขาเรียกกันว่าแข่งรถมอเตอร์ครอสนะคะ
จักรยานยนต์เนี่ยนะไปขี่อยู่ในถ้ำแล้วก็ถ้ำเนี้ย
ถือว่าเป็นโบราณสถานของจังหวัดกระบี่นะคะถ้ำโต๊ะหลวง
ค่ะ เราปักก็เลยเราจดไปนั่นเลยเอาไปเลยเอาปักไว้
กับปัดครับ แล้วก็ปั่นให้ร้อน ปัดปัดปัดให้ร้อน
เอาปัดเปิดเลยเปิดเลยเปิดกันแรง เออเออ เอาเอาแต่
ไว้ เอา เอาขย่มขย่มเลยยกล้อนะขย่มหล่น ขย่มยกหน้าคันเร่งไว้ ปัดปัดเลยเอาลงมาอีกเอาล้อหน้าชนเลยเออชนเลย

คนเห็นคลิปนี้แล้วไม่พอใจค่ะว่าปล่อยให้เข้าไปแบบนี้ได้ยังไง
เพราะนี่คือถ้ำโต๊ะหลวงในพื้นที่ตำบลคลองหิน
อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่นะคะ คือโบราณสถานของจังหวัดกระบี่ ครับ
ตามประกาศของกรมศิลปากรอยู่ในลำดับที่สามสิบห้านะคะ
เป็นแหล่งค้นพบภาพเขียนสีโบราณเขาเรียกอีกชื่อว่าเขาป่าหมาก
ประกาศไว้ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากการตรวจสอบคลิปที่ให้คุณผู้ชมดูไปอะค่ะ
เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานี้เองนะคะ กลุ่มนักขับรถวิบาก
เป็นคนในพื้นที่จังหวัดกระบี่และจังหวัดภูเก็ตค่ะเขาไปจัดกิจกรรมกันในถ้ำ
วันนี้นายบัญชาธนูอินในอำเภออ่าวลึกเจ้าที่ป่าไม้ตัวแทนชาวบ้านตรวจสอบข้อเท็จจริง
ไปดูเลยว่าเอ๊ะมันมีร่องรอยของล้อรถจักรยานยนต์จริงไหม
มันก็มีนะคะชั้นหนึ่งชั้นสองของถ้ำอะค่ะคือถ้ำนี้จะมีสี่ชั้น
สภาพถ้ำคือมีหินงอกหินย้อยมีภาพเขียนสีโบราณ
มีภาชนะโบราณอยู่เยอะเลยนะคะแล้วบางจุดคุณผู้ชม
มีคนไปทิ้งร่องรอยขีดเขียนในถ้ำด้วย นี่คือการทำลายความงดงามของโบราณสถานนะคะ
แต่รอยขีดเขียนไม่เกี่ยวกับรถขี่วิบากนะคะแต่มันมีรอยจริง
โอ้โหมีคนมาเที่ยวแล้วมาเขียนอย่างเงี้นะ ใช่มันมีร่องรอยแบบนี้
คือ ถ้ำโต๊ะหลวงเนี่ยค่ะจะมีสี่ชั้น
ชั้นสี่คือบนสุดเป็นจุดชมวิวแต่ละชั้นมีหินงอกหินย้อย
มีภาพเขียนสีโบราณมีภาชนะโบราณนะคะ
คือทุกชั้นเนี่ยสภาพคือสมบูรณ์มีหินงอกหินย้อยที่เป็นหินตายแล้ว
แก๊งรถวิบากเข้าไปชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะคะไม่ได้ไปชั้นสามชั้นสี่
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านนะคะนายสมานอายุเจ็ดสิบสอง
เขาเล่าว่าถ้ำโต๊ะหลวงตรงนี้เป็นสถานที่เคารพสัทธาของชาวบ้าน
ชาวบ้านเข้าไปขอพรกันเยอะก็คือที่ชั้นหนึ่งอะนะ
ขอเรื่องสุขภาพเรื่องครอบครัวนะคะแล้วก็เลยอยากจะฝากหน่อย
ตามคลิปนี้ค่ะสิ่งที่คุณทำชาวบ้านเขามองว่า
มันคือการเหยียบย่ำหัวใจของชาวบ้านที่เขาศรัทธา
อยากให้มารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ไม่ค่อยพอใจมากนักกับที่ขึ้นมา
เสมือนกับว่าไม่ให้เกียรติกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และก็เป็นเป็นสิ่งที่ว่าโบราณสถานพอโดนแล้วเนี่ย
จึงรู้ว่าเออ กูโดนแล้วเว้ยนะ รู้ผิดรู้ถูกทีหลัง
การที่จะมาทำกิจกรรมในถ้ำนี้ โดยเฉพาะมาขี่มอเตอร์ไซค์วิบากในพื้นที่นี้
มันสุ่มเสี่ยงในเรื่องของการกระทบหินงอกหินย้อย นะโดยเฉพาะ แรงสั่นสะเทือนที่กระแทกกระทันนี่นะ
นี่โชคดีว่าที่นี่มันเป็นถ้ำตายถ้าเป็นถ้ำเป็นเนี่ยมันจะเสียหายต่อพวกหินย้อย
ควันจากมอเตอร์ไซค์นี่ ถ้าหากว่าทำกิจกรรมอยู่บ่อยๆมันจะไปกระทบกับภาพเขียนสี
ทำให้ภาพเขียนสีเลือนเลือนลางได้หรือว่าผนังถ้ำที่มีความชื้นอยู่
เมื่อควันนี้ไปกระทบนานๆเข้ามันก็กร่อนก็มีการแตกหักของหินเล็กน้อย
มีการตะกุยดินของล้อยางอะไรพวกนี้ ซึ่ง ในส่วนของภาพเศรษฐียังไม่เกิดผลกระทบก็อยู่ข้างบน
มันก็มีพรบถ้ำแล้ว ชวนกันดูแลโดยเฉพาะตรงนี้มันเคยเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย
เป็นแหล่งโบราณคดีด้วยนะก็ต้องช่วยกันดูแลมากขึ้น นะไม่ว่าถ้ำอื่นก็เหมือนกันนะ
นี่ฮะผู้เชี่ยวชาญท่านบอกเลยนะฮะอย่าไปคิดว่าแค่ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านถ้ำจะเป็นอะไรนะฮะ
เขาบอกว่ากลุ่มเขาเนี่ยคือปกติจะออกทริปก็เดือนหนึ่งสักสองสามครั้งปกติขี่แบบเนี้ยตามสวนตามป่าอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
เดี๋ยวฟังเหตุผลเขานะครับว่าทำไมครั้งนี้ต้องเข้าถ้ำเนี่ยก่อนจะเข้าถ้ำเนี่ยเขาขี่ผ่านเนี่ยสวนป่าของชาวบ้านมาก่อน
หรือว่าพื้นที่ของเขตพื้นที่เนี่ยนะฮะก็ขี่ผ่านมาก่อน
มีสมาชิกมาด้วยสองคน ก็มายกมือไหว้ขอโทษชาวบ้านคลองหินขอโทษสังคมเลยนะฮะ
ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะเข้าไปขี่จักรยานยนต์วิบากภายในถ้ำโต๊ะหลวง แต่มาออกทริปกัน
แล้วขี่มาเนี่ยมาถึงมันมาสุดอยู่ที่บริเวณถ้ำแล้วมันจวนจะค่ำแล้ว
ต้องทำเวลาเพราะว่าจอดรถไว้อีกที่นึงเนี่ยมันไกลหลายกิโลเมตร
จึงจำเป็นต้องขี่ลัดถ้ำต้องขี่ลัดถ้ำฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะฮะ
รับว่าไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากจึงอยากขอโทษไปยังสังคมด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้แข่งรถกันนะแค่ต้องการขี่ลัดถ้ำไปให้ทันเวลาเดี๋ยวมันจะมืดค่ำ
ไม่ได้ตั้งใจจะเข้าถ้ำแต่ว่าบังเอิญวันนั้นขี่รถมาแล้วก็มาเจอที่ถ้ำพอดี
แล้วก็จะค่ำแล้วห้าโมงกว่าแล้วก็ถามชาวบ้านว่าทางนี้จะไปออกฝั่งนู้นได้ไหม
คือมันจะเป็นทางลัดเลยก็เขาชาวบ้านก็บอกว่าเข้าไปได้ไปออกฝั่งนู้นได้เลยก็เข้าไป
คือไม่มีเจตนาจะเข้าไปไปลบหลู่หรือว่าจะเข้าไปเล่นในถ้ำไม่ไม่มีครับ
คือขี่มาหลายรอบแล้วก็ไม่เคยไม่เคยที่จะเข้าไป
ไม่สบายใจมากวันนี้ก็กินก็กินก็ไม่ได้นะ ยอมรับผิดทุกอย่าง
เรื่องของพรบป่าไม้นะครับฐานทำลายป่า
ความผิดจำคุกห้าปีปรับ ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็ข้อหาบุกรุกโบราณสถานทำให้เสียหายเนี่ยโทษจำคุกไม่เกินสิบปี

หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะโอ้โหโทษหนักนะครับ